อย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อวานนี้ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ
นอกจากประชาชนจะมีการจูงมือลูกจูงมือหลานจูงมือคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญแล้วเนี่ย
ก็ยังมีการแสดงออกถึงความดีคุณผู้ชมในการทำความดี
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าซึ่งรูปแบบนั้นก็แตกต่างกันออกไป
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าแต่ละคนนั้นเขาทำอะไรกันบ้างครับนะฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนครับนะบรรยากาศที่ตักบาตรเมื่อวานตอนเช้านะครับ
ที่วัดราชบพิสถิตมหาศรีมาราม และวัดบวรนิเวศวิหารครับ
มีการจัดสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
หลังจากตลอดทั้งวันนะครับมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปทำบุญแล้วก็เข้ากราบสักการะ
พระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
และวัดบวรนิเวศวิหาร ส่วนใหญ่ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
ในวันสำคัญของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะมาทำบุญกันเป็นประจำ
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และรำลึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอครับ
คือวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันประสูติ
ของในหลวงราชการที่เก้า

ทรงเป็นดวงใจของประชาชนชาวไทย

เป็นวัดที่พระบรมราชสรีราคารของท่าน

ก็ได้มา ค่ะ มางาน มาหลายครั้งเลยค่ะมางาน มาไหว้ท่าน หลายครั้งเลยปีที่แล้ว ขณะที่พลตรีรังสีกิติยานทรัพย์

สวนหย่อมให้กับชาวชุมชนตรอกข้าวเม่าครับ
โดยกองทัพภาคที่หนึ่งร่วมกับเขตบางกอกน้อย

ในเขตชุมชนแออัด พัฒนาปรับปรุงจากพื้นที่รกร้างที่เดิมนั้นเป็นพื้นที่ในการทิ้งขยะ ก็ได้ร่วมกัน
กับทางด้านของนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาและจิตอาสา
เข้าไปปรับปรุงที่อยู่อาศัยปรับภูมิทัศน์สร้างปอดแห่งใหม่ให้กับคนในชุมชนตรอกข้าวเม่าครับ
ให้มีความร่มรื่นสวยงามเพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ
ส่วนที่บริเวณด้านหน้าวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นกลุ่มนักวิ่งในเมืองหัวหินกว่า หนึ่งร้อย คน
พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองนะครับร่วมกันเดินและวิ่งเทิดพระเกียรติ
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จากหน้าวังไกลกังวล ไปตามถนนเพชรเกษมจนไปถึงหน้าท่าอากาศยานหัวหิน
และวนกลับมาจุดเดิมรวมระยะทางเนี่ย เก้าจุดเก้า กิโลเมตรด้วยกันนะครับ
มาต่อกันที่กิจกรรมทำดีเพื่อพ่อทั่วประเทศกันนะคะ
ไหนไปดูกันหน่อยสิว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขาทำอะไรกันในวันพ่อบ้างนะคะ
ไปที่อ่างทองกันก่อนเลยค่ะร้านวินัยข้าวต้ม
เป็นทั้งข้าวต้มเป็นทั้งก๋วยเตี๋ยวนี่เลย
อยู่ในตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะคะเปิดให้ประชาชนมากินข้าวต้มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวฟรี
นางขันทองหนูทวนเจ้าของร้านบอกว่า
เลี้ยงข้าวต้มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวฟรีในวันพ่อแห่งชาติมานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
ตั้งใจถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ให้ทุกคนได้กินฟรีแบบไม่มีอั้น
จากข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยนะมีน้ำอัดลมมีขนมบัวลอย
ไข่ต้มไข่ลวกลูกชิ้นนึ่งกินฟรีกันให้หมดเลย
เช่นเดียวกับที่ร้านข้าวขาหมูเห็ดหอมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ข้าวขาหมูให้ประชาชนกินฟรี หนึ่งพัน ห่อ ใช้ขาหมู หนึ่งร้อย ขาเลยนะ
เขาเริ่มแจกกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าประชาชนก็ไปต่อแถวรอรับจำนวนมาก
จนต้องใช้บัตรคิวกันนะคุณคิดดูสิข้าวขาหมูต้องใช้บัตรคิวเลยนะ
นางสาวนฤมลพิมพาเจ้าของร้านบอกว่าแจกข้าวขาหมูฟรีวันพ่อปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว
แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะทำต่อเนื่องแบบนี้ไปทุกๆปีค่ะ
ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นในจังหวัดชนบุรีค่ะ
ร้านตาเดียวก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นมีประชาชนมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีแน่นร้านเหมือนกัน
ร้านนี้เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนกว่าของจะหมด
แถมยังแจกปฏิทินพระฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบให้ฟรีๆด้วยนะคะ
นางสาวรัฐรินโลหะพิพัฒน์เจ้าของร้านบอกว่า
ขอทำดีเพื่อพ่อแจกอาหารฟรีแบบนี้ปีละครั้งถวายเป็นพระราชกุศล
นอกจากนี้ลูกจ้างทั้งหมดน่ารักมากนะบอกว่า
ขอไม่เอาค่าแรงในวันพ่ออยากจะร่วมทำความดีสร้างกุศลร่วมกันด้วย

ขยับไปที่ปฐุมธานีค่ะโจ๊กเจ๊สุกริมถนนปฐุมธานีนนทบุรี
แจกโจ๊กให้กินฟรีสามหม้อใหญ่ๆเหมือนกัน
จะกินในร้านก็ได้หรือใครประสงค์จะใส่ถุงกลับบ้าน

คนก็ทยอยเข้ารับโจ๊กกันต่อเนื่องค่ะ
ถึงสิบโมงเช้าของก็เกลี้ยงแล้วปิดร้านกันได้
เจ้าของร้านนายธนสิทธิ์และนางจิรัชยางามขำบอกว่า
แจกโจ๊กฟรีวันพ่อต่อเนื่องมาหลายปีแล้วล่ะ

และจากวันนี้ผู้สูงอายุที่อายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป
รวมถึงคนพิการอยากมากินโจ๊ก
มากินได้ฟรีที่ร้านได้ทุกวันนะคะ

ผู้สูงอายุแปดสิบปีขึ้นไปและคนพิการนะ

กิจกรรมทำดีเพื่อพ่อที่นครปฐมค่ะ

วัดวรจัญญาวาสเขตบางคอแหลม
จัดโครงการจิตอาสาตัดผมฟรีทำดีเพื่อพ่อ

ตัดฟรีในวันพ่อที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวนะคะ
มีประชาชนมารอรับบริการตัดผมฟรีเป็นจำนวนมาก

แล้วก็จะได้เป็นการลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพ

นายแพทย์สนทยาวัฒนโกศล
เจ้าของคลินิกหมอสนทยาที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า

ร่วมกับคณะแพทย์พยาบาลแล้วก็จิตอาสา

รักษาโรคฟรีแก่ผู้ยากไร้
เป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ

อาหารและน้ำฟรีอีกกว่า สองร้อย โรงทาน

ก็มีคนมาใช้บริการมากกว่า สองพัน คนเลย

อีกหลายคนที่เขาทำความดีแบบนี้
แต่ก็ไม่ได้เป็นข่าวเป็นคราวอะไรยังไง

ที่ร่วมทำความดีแบบนี้แล้วกัน นะฮะ ใช่ค่ะ